คุณผู้ชมคะเราไปล่าหมีกันต่อนะคะล่าในที่นี้ไม่ได้จะจับตายนะคะ

ชาวบ้านเขาไปเจอหมีควายตัวเบอร์เรอเลยน้ำหนักร้อยห้าสิบกิโลกรัมใช่ไหมคะ
มันบุกเข้าไปป่าอ้อยในพื้นที่ชุมชนที่ชาวบ้านอยู่อาศัยก็ไปหาของกิน
ก็มีชาวบ้านบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ไปห้าคนตอนแรกเนี่ยเขาก็คิดกันว่าเมื่อวานน่าจะจับตัวได้แล้วแหละ
ครับล่าสุดยังจับไม่ได้นะคะแถมจับไม่ได้ไม่พอ
สมุทรสาครมีโผล่มาอีกตัวหนึ่งคุณโอ้โห
ตอนนี้คือเราต้องไล่ล่าหาตัวหมีสองตัวนะคะ
ดูความคืบหน้าเจ้าหมีที่อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นกันก่อนละกันนะคะ

นายอนันต์ปิ่นน้อยผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่แปดขอนแก่นบอกว่า

เพราะว่าจุดที่พบหมีควายตอนนี้มันอยู่ในป่าทึบ
ตอนนี้มีทีมพารามอเตอร์แล้วก็โดรนขึ้นบินสำรวจแล้วแหละ

ส่วนเจ้าหน้าที่ที่เป็นทีมยิงยาสลบที่มาในพื้นที่เนี่ย

ก็กระจายกำลังล้อมรอบป่าชุมชนผาสวรรค์เนื้อที่กว่าร้อยไร่
หมีน่ะถามว่าเห็นไหมก็เห็นแต่ไม่สามารถยิงยาสลบได้

ทำได้แค่จุดประทัดขู่ให้หมีกลัวค่ะ

ก็ยิ่งเป็นอุปสรรคในการตามหาตัวหนักเข้าไปอีก
วันนี้เนี่ยการติดตามหมีควายตอนนี้ได้รับการสนับสนุน
ด้วยโดรนตรวจจับความร้อนแล้วก็โดรนซูม ยี่สิบ เท่าแล้วนะคะ
ส่วนชุดปฏิบัติการก็มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

เรียงหน้ากระดานเข้าไปในป่าแล้ว
ก็ขอแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เลยนะคะ

เพราะเกรงว่าอาจจะไปเจอกับหมีควายตัวนี้แล้วก็ถูกทำร้ายได้
เพราะเชื่อว่ามันเองก็คงกำลังตื่นตกใจอยู่เหมือนกันตอนนี้
ส่วนของการตั้งกรงแล้วใช้ขนุนเป็นอาหารเพื่อล่อหมีออกมาเนี่ย
ตรวจสอบแล้วปรากฏว่าไม่มีหมีหรือว่าสัตว์ตัวไหนเข้าไปใกล้กรงเลยค่ะ
มันอาจจะฉลาดแล้วอาจจะรู้แล้วก็ได้ว่าอันนี้ไม่ปลอดภัยสำหรับมันนะคะ
เอาเป็นว่าหมีน่าจะยังอยู่ในพื้นที่ป่าชุมชนผาสวรรค์นะคะ
เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงเข้าพื้นที่ตรงนั้น
และห้ามทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือเจ้าหน้าที่
ใช้ปืนยิงหรือทำร้ายหมีโดยเด็ดขาด
ห้ามห้าวนะคะเข้าไปสู้หมีไปจับหมี

อันนี้เขาเตือนเอาไว้ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นภาพจากโดรน ตามรายงาน
คือถ่ายได้เมื่อเช้านะ ใช่คือเห็นแหละแต่ว่ามันยิงไม่ได้เพราะว่าระยะมันไกลเกินนะคะ
โอ้ตัวมันใหญ่เหมือนกันนะ ตัวใหญ่จริงคุณ
หมีที่ขอนแก่นยังจับไม่ได้หมีที่สมุทรสงครามก็มาอีกค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบางสแก่นะคะแล้วก็อยู่ในอำเภอบางคนทีเนี่ย
ตอนนี้ตื่นตกใจกันหนักเลยเพราะว่ามีหมีควายโผล่เข้ามาในพื้นที่เหมือนกัน
ทำลายต้นกล้วยน้ำว้าค่ะใช้กรงเล็บตะปบจนต้นเนี่ยฉีกขาดหักโค้นไปเป็นสิบต้น
แล้วก็ไปไล่กินผลไม้ปีนขึ้นหลังคาบ้านชาวบ้าน

นายมณัฐบุญพยุงกำนันตำบลบางสแก่เนี่ยก็เลยต้องระดมกำลังลูกบ้านแล้วก็กลุ่มวัยรุ่น
ช่วยกันออกตามหาหมีควายที่เห็นเนี่ยเห็นแค่รอยเท้าเมื่อสักครู่เห็นใช่ไหมคะ
รอยเท้าเบอร์เรอเลยเหมือนกันนะก็พยายามค้นหากันตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำเมื่อวานนี้
มีคนเห็นเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าเห็นไม่ค่อยชัดเจน
หมีมันก็หนีหายเข้าความมืดไป
นายมณัฐบอกว่าแถวนี้ไม่มีใครเลี้ยงหมีควายนะ
นี้มีแต่คนแก่แล้วก็มีบ้านเรือประชาชนแค่สามหลัง
หมีมันอาจจะหลุดออกมาจากแก๊งค้าสัตว์ป่า
ที่ลอบลักลอบลำเลียงผ่านพื้นที่ไปส่งขายพวกร้านเปิบพิษดารมากกว่า
แต่อาจจะเจอเจ้าหน้าที่ตั้งด่านก็เลยต้องปล่อยหมี
เพื่อเอาตัวรอดนะคะ
นายปริพลทัศน์แก้วประหลัดอำเภอรักษาราชการแทนในอำเภอบางคนที
ก็รายงานบอกว่าตอนนี้เนี่ยรู้เรื่องแล้วล่ะ
มีการประสานไปที่นายศิวนัทสี่เหรียญน้อย
ผู้ช่วยหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าพันท้ายนรสิงห์ให้ตรวจสอบแล้ว
ยืนยันว่าเป็นรอยเท้าหมีควายจริง

ชาวบ้านในพื้นที่ทั้งที่ขอนแก่นแล้วก็สมุทรสาครด้วย
ห้าวนะคะอย่าไปสู้กับมันตัวต่อตัว